เหมือนหลายฝ่ายคัดค้านมากเลยค่ะอาจารย์พอใจไหม ก็ไม่ไม่
ไม่เรื่องถอดใจแล้วครับเป็นเรื่องความรับผิดชอบ
เมื่อเราเป็นกรรมาธิการในด้านการเมืองและรับผิดชอบเราจัดทำแผนการปฏิรูปประเทศในด้านการเมืองเอาไว้หกข้อ
ซึ่งข้อหนึ่งก็คือการแก้ปัญหาเรื่องความปรองดองดังกล่าวที่เรากำลังทำอยู่นี้
การทำงานในการรวบรวมข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับการปรองดองดังกล่าว
เราได้ดำเนินการมา ห้าหก เดือนแล้วนะครับ
เราไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มและเสนอในวันนี้
ดังนั้นเนี่ย แนวทางข้อเสนอการพิจารณาเนี่ยมันก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้น
เป็นข้อเสนอทางออกนะครับว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร
โดยเราได้รวบรวมรายงานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
จากกรรมการชุดต่างๆเนี่ย เก้าชุด
มีรายงานนะครับเป็นปึกๆนะครับเก้ารายงาน
แต่ละรายงานเนี่ยนะครับเสนอแนวทางออกก็คือ
การเสนอให้มีกฎหมาย เกี่ยวกับ กฎหมายนิรโทษกรรม เป็นเป็นส่วนใหญ่

เอง นะครับก็มีแนวทางลักษณะใกล้เคียงกับที่กรรมาธิการได้ทำ

อเนกเนี่ยครับเสนอว่าสุดท้ายก็คือให้มีการออกกฎหมายนิรโทษกรรม
ข้อกล่าวหาจนทั้งเกิดกระแสใหญ่โตทางสังคมเนี่ยนะครับ
เป็นเรื่องเอาไปปฏิปต่อเอาความเห็นของแต่ละคน
แล้วก็ผูกโยงกันนะครับต่างคนต่างต่อต้านกันเอง
หาเหตุผลมาคัดค้านกันเองจนกลายเป็นความเห็นที่แตกต่างแตกแยก
แต่เหมือนแต่แต่ตรงกันก็คือไม่เอา ซึ่งมันทำให้เห็นอะไรหลายอย่างฮะ
คือทำให้เห็นได้ว่าการเมืองเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยน เอาแต่ประโยชน์ส่วนตนเป็นสำคัญ
ความเดือดร้อนชาวบ้านนะครับให้ความสำคัญน้อยหรือไว้ที่หลัง
ผมว่าอันนี้คือมันเรื่องที่น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายโอกาสที่เรากำลังจะช่วยทุกๆฝ่ายนะครับ
แต่ไปตั้งแง่กันไปตั้งแง่กันมานะครับแต่เอาผลสรุปอันเดียวกันก็คือคัดค้านเหมือนกัน
แต่เหตุผลเนี่ยต่างกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นปัญหา ที่เกิดความเหมือนกับความขัดแย้ง
แล้วเหมือนกับทุกคนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับผมหมดเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องประหลาดไงฮะ
ว่าสิ่งที่ผมเสนอแนวทางให้เป็นประโยชน์ลองไปถามนักศึกษา ลองไปถามครูบาอาจารย์ฝ่ายกฎหมาย
ลองไปถามพวกบรรดาอัยการหรือผู้พิพากษา แนวทางการรอการกำหนดโทษเนี่ยนะครับ
เป็นแนวทางที่บัญญัติไว้ในกฎหมายนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับกับคนที่ต้องคดี
ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะว่าเราพยายามเสนอแนวทางที่ดีที่สุดเป็นไปตามกฎหมาย ยุติที่ศาล
ทุกคนพ้นคดีนะครับแต่อาจจะติดเงื่อนไขบ้างก็มีเหตุผลในตัวของมันเองนะครับแต่ก็คัดค้านกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
สิ่งที่อาจารย์เสรีเสนอนี่นะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นเจตนาดี และก็เป็นการเริ่มต้นของการ
ที่จะทำให้บ้านเมืองเกิดการปรองดองเกิดขึ้น ในช่วงอาทิตย์หนึ่งที่หลังจากที่มีการเสนอเนี่ย
หลายวันนี้เนี่ย ผมเองที่เคย ก่อนจะสรุปออกมาเป็นหกประเด็นที่เราได้เสนอมานี้
เมื่อปีที่แล้ว ผมได้ดำเนินการคุยกับแกนนำทุกฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นนปช พันธมิตร หรือแม้กระทั่งพรรคการเมืองประชาธิปัตย์ หรือใครก็แล้วแต่
ยืนยันเป็นเสียงเดียวว่า จ้องดำเนินการไปตามที่
คณะกรรมการศึกษาการปรองดอง ได้ศึกษาไว้ของชุดอาจารย์อเนกนะฮะ
แต่ถามว่า ทุกคนเห็นด้วยกับการปรองดองหรือไม่ ต้องยอมรับว่าทุกคนเห็นด้วย
แต่ว่าเงื่อนไขกับข้อเสนอของอาจารย์ เสรีเนี่ย
ก็อาจจะมีสองสามข้อที่ทุกคนไม่รับก็คือในเรื่องของการที่
จะเสนอการตัดสิทธิ์ การ ใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือลงเลือกตั้งอะไรทำนองนี้
หรือจะเป็นชุดไหนก็แล้วแต่ มันเป็นสิทธิของประชาชน
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะดังนั้นคุณจะให้เขาไปสารภาพผิดเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะฮะซึ่งเงื่อนไขตรงนี้
ถ้าหากอาจารย์เสรีจะเสนอที่มันจะลดลงมา ให้เป็นสิ่งที่ทุกคนพอรับได้ก็เสนอสิครับ
แต่แนวทางที่เราได้เสนอไป ที่ครบทุกด้านก็คือสิ่งที่เราทำไว้ในนามคณะกรรมการ
ศึกษาการปรองดองแห่งชาติที่เราทำไว้นะครับ
สำคัญที่สุดผมอยากจะฝากไปถึงทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยนะครั
ว่า ในฐานะรองนายกฝ่ายความมั่นคงเนี่ย ที่ออกมาเบรกเรื่องนี้เนี่ย
ผมคิดว่าไม่น่าจะถูกต้อง
เพราะว่าการประนองการปรองดองของคนในชาติสามัคคีในชาติเนี่ย
เป็นสิ่งที่รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างฝ่ายความมั่นคงเนี่ย
จะต้องให้การสนับสนุน เพราะงั้นไม่ว่าจะเป็นแนวคิดของอาจารย์เสรี
ที่ถูกคัดค้านในเรื่องของข้อเงื่อนไข

กับสิ่งที่เรากำลังเสนอขณะนี้

เพราะงั้นท่านต้องสนับสนุนให้มันสามารถเดินไปได้

โดยอย่างยิ่งท่านก็เป็นผู้มีบารมีตัวจริง
ถ้าบอกได้เลยว่าในรัฐบาลนี้ไม่ว่าจะจะเป็นใครก็แล้วแต่ในคอสช.
รวมทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วย
ถ้าทำเรื่องปองดองในชาติเกิดขึ้นได้นะครับ
บอกตรงว่าคนคนนั้นก็สมควรที่
คณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภาสามห้าสนับสนุนให้เป็นนายกต่อไปครับ